สวัสดีค่ะหมอไก่พอพาทินีนะคะ
ในวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ค่ะ
ดาวอาทิตย์จะมีการโยกย้ายราศีได้ตำแหน่งดีอย่างมหาจักรนะคะ
ซึ่งเวลาที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปค่ะ
ก็ย่อมส่งผลทำให้ดวงชะตาของทั้งสิบสองราศีมีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
แต่ในครั้งนี้ค่ะจะมีเพียงห้าราศีเท่านั้นนะคะ
ที่ดวงดีหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้าย
ราศีที่หมอไก่ว่ามานี้จะมีราศีของคุณผู้ชมอยู่ด้วยหรือเปล่า
เดี๋ยวเรามาเช็คดวงไปพร้อมๆกันเลยนะคะ
ราศีแรกที่ดวงดีนั่นก็คือชาวราศีกรกฎค่ะ
หลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปแล้วนะคะ
ก็ส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
เฉพาะในเรื่องของการเงินนะคะถือว่าดีและโดดเด่นอย่างมากๆเลยค่ะ
หลังจากนี้นะคะชาวราศีกรกฎจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเข้ามา
จะมีรายได้ไหลมาเทมาหากช่วงที่ผ่านมาคุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินปัญหานั้นก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น
จากชาวราศีกรกฎนะคะจะมีโอกาสที่จะได้ลาบจากน้ำพักน้ำแรงแล้ว
คุณยังมีโอกาสที่จะได้ลาบจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแบบพอหอมปากหอมคอด้วยนะคะ
อีกหนึ่งราศีนะคะที่ดวงดีตามมาติดๆเลยจ้า
นั่นก็คือชาวราศีเมถุนค่ะ
สำหรับชาวราศีเมทุนนะคะก็เป็นอีกหนึ่งราศีค่ะที่ดวงดีในเรื่องของการเงินนะคะ
ถ้าในช่วงนี้คุณจะไปทำธุรกรรมใดๆเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
ไม่ว่าจะไปลงทุนค้าขายหรือว่าจะไปกู้เงินกับสถาบันการเงินก็มีโอกาสที่จะได้ผลสมใจปรารถนานะคะ
ส่วนชาวราศีเมทุนคนไหนค่ะที่หวังเกี่ยวกับเรื่องของพวกโชคลาภการเสี่ยงดวงนะคะ
บอกเลยค่ะว่ามีโอกาสได้แต่ว่าอย่าเพิ่งไปหวังรวยแบบฟ้าผ่านะคะ
เพราะว่ามีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาบแบบเล็กๆน้อยๆแบบติดปลายนวมนั่นเองค่ะ
ราศีต่อมาคือชาวราศีพิจิกค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะถือว่าเป็นราศีที่ดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากเลยนะคะ
แต่เดิมเนี่ยดวงชะตาของคุณนะคะอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวมฤตยูค่ะ
ซึ่งในตอนนี้ดาวมนุษยูก็ยังเล็งดวงชะตาของคุณอยู่นะคะ
แต่ด้วยความที่ดาวดีนะคะมีการโยกย้าราศีมาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณโดยเฉพาะดาวอาทิตย์ค่ะ
ก็เลยส่งผลทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนะคะมีความโดดเด่นแล้วก็มีความก้าวหน้ามากขึ้นค่ะ
สิ่งใดที่เป็นอุปสรรคหรือว่าสิ่งใดที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถที่จะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้สิ่งนั้นก็จะค่อยๆหายไปค่ะ
และหนทางแห่งความสำเร็จก็จะเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ
ราศีต่อมาที่ดวงดีหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายนั่นก็คือชาวราศีมังกรค่ะ
พูดได้เต็มปากเลยนะคะว่าชาวราศีมังกรเป็นราศีที่ดวงชะตาดีขึ้นหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายได้ตำแหน่งดีอย่างมหาจักรนะคะ
แต่จะติดเงื่อนไขอยู่นิดนึงค่ะตรงที่ว่าชาวราศีมังกรต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองนะคะ
คุณจะไปหวังพึ่งพาหรือว่าไหว้วานคนอื่นนี่บอกเลยนะคะว่าไม่ได้เลยนะคะ คุณต้องทำทุกอย่างด้วยตัวของคุณเอง ทำทุกอย่างจากสองมือของคุณแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
แต่ขอให้ชาวราศีมังกรมั่นใจเอาไว้ค่ะ ขอให้คุณทำทุกอย่างอย่างเต็มที่เต็มความสามารถ และความสำเร็จจะตามมาอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
และอีกหนึ่งราศีที่ดวงดีนั่นก็คือชาวราศีเมษค่ะ เรื่องดีหลังจากที่ดาวอาทิตย์มีการโยกย้ายราศีไปนั่นก็คือเรื่องของโชคลาภแล้วก็โอกาสแบบฟุกๆค่ะ
อยู่ดีๆนะคะจะมีเรื่องดีมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตของชาวราศีเมษแบบไม่ทันตั้งตัวค่ะทั้งเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของการงานนะคะ
หากในช่วงนี้ค่ะชาวราศีเมษมีโอกาสไปไหว้พระไปทำบุญบ่อยๆเนี่ยจะดีมากเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นการเสริมบุญเสริมวาสนาทำให้ดวงชะตาของคุณดีขึ้นนั่นเองค่ะ
หมอไก่ขอแสดงความยินดีกับทั้งห้าราศีผู้โชคดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมอไก่ต้องขอลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ

จะได้ไม่พลาดข่าวอารมณ์ดีในทุกเช้า